เริ่มสะสมตัวเลขกันได้แล้วนะ

หมดแล้วเรียบร้อยไม่ต้องเข้าไปเลยนะครับนะครับ

มีนกขุนทองแสนรู้บอกเลขด้วย
ในหัวเขียวข่าวเด็ดครับ
หัวเราะทำไม สะใจเหรอลูกที่แม่โดนหวยกินน่ะ ใช่ไหมชบา
๒๕หรือ๒๙
ตกลงเท่าไหร่กันแน่เนี่ยจะยี่สิบห้าหรือยี่สิบเก้า เฮ้ย ไม่ พูดชัดมากเลย
ผมเคยได้ยินแต่นกพูดเป็นแบบเลขเดียวอะ

สองร้อย สามร้อยยี่สิบห้า สองร้อยสามสิบ เฮ้ยพี่พี่ทำอะไรอะไรอยู่หรือเปล่า
ชะบา ชบาชบาสะใจ
แม่ก็ยังกังวลกังวลอยู่

มันหัวเราะได้ด้วยนะมันทำเสียงหัวเราะ

งานนี้เจ้าของลังเลว่าจะเชื่อ

เพราะว่าสงสัยทำแม่เจ็บไว้หลายงวด

ลองดูนะครับว่าจะตามชะบาหรือเปล่า

ได้กันมาแล้วงวดที่แล้วนะ เออ ค่ะ นะคะ

ไม่ได้เนี่ยโดนต้มยำแน่นอนเลย

เอามากินเลยเหรอ เฮ้ยปุ้ยอย่ากินมันสงสารมัน แซว
แซวนะคะพาไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ

เขาก็มีการจัดงานด้วยคุณผู้ชมดู
การจัดงานเนี่ยคึกคักเป็นพิเศษเลยนะคะโดยพระใบ
ดีกาอนุสรประพัสโรหรือว่าพระอาจารย์ต้อมแห่งวัดท่าสแบงที่ ตำบลมะบ้าอำเภอทุ่งเขาหลวง
หวัดร้อยเอ็ดนะคะได้มีการจัดงานกระตันยูบูรพาจารย์
แล้วก็ทำบุญฉลองอายุวัฒนามงคลสี่สิบสองปีนะคะ
มีการนิมนต์พระราชพรมจริยคุณ

มนต์พระสงฆ์สิบเก้ารูปเจริญพระพุทธมนต์

ของวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนะคะ
แล้วจะบอกว่างานนี้มีศิษยานุสิตเนี่ย
ร่วมเป็นสักขีพยาน

ขันน้ำมนต์ต้องมาแล้วล่ะงานนี้นะคะ
ขันน้ำมนต์แล้วมีน้ำตาเทียนหยดแบบนั้น

กระจายตัวมากเลยอะ
พี่เบิร์ตเหรอคะ เห็นเป็นเลขอะไร อะไรนะ โอ้โหมัน
แตกขนาดนั้นดูไม่เป็นเลขเลยพี่อะ อะไรแตกคะ ไอ้น้ำตาเทียน

เอาเลขอายุวันเกิดอาจารย์ต้อม
เออใช่สี่สิบสองนะครับ

มีหมู่บ้านแห่งหนึ่งเสียชีวิต

ในรอบเดือนที่ผ่านมาเขาทำยังไงล่ะ

ในหมู่บ้านหนองกรดหมู่สองตำบลสะแก้ว
อำเภอเมืองกำแพงเพชรช่วงเช้าเมื่อวานนี้
คือชาวบ้านเนี่ยคุณผู้ชมเขาเชื่อกันว่า

ให้กับพระภูมิเจ้าที่

สิ่งเลวร้ายต่างเนี่ยจะถูกขับ
ไล่ออกไปเพราะสิ่งเลวร้าย

มีอันเป็นไปเสียชีวิตกันไปหลาย
สิบคนซึ่งน่าจะเกี่ยวข้องกับ

มองไม่เห็นครับนี่มีการเอา

เอากระทงครับมาทำด้วยใบตอง
กล้วยทำเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วก็
เป็นรูปคนเท่ากับจำนวนคนในบ้านครับ
เลี้ยงอื่นนี่ก็มีปั้นมาหมดเลยนะฮะ

ใส่ในกระทงก็จะมีพวกพริกแห้งมีเกลือ
มีหัวหอมข้าวดำข้าวแดงข้าวสาร จุดทูปปักลงไปในกระทง
แล้วก็เอาไปวางไว้ที่ทางสามแพร่งในหมู่บ้าน
ครับเพราะว่าเป็นทางที่เชื่อว่าผีผ่านไง
ทางสามแพร่งนะนอกจากนี้ครับ
มีการทำน้ำมนต์ในโอ่งเพื่อให้คนเข้าร่วมพิธีเนี่ย
ส่องหาเลขเด็ดกันนี่อันนี้จะเห็นไหมเนี่ยพี่ปุ้ย
เดี๋ยวดูว่าเขาเห็นอะไรกันหรือเปล่านะครับ

เห็นแต่โทรศัพท์ไม่เห็นเลขเลย เออเป็นเลขอะไรบ้าง ค่ะ
อะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าไปสี่สอง

งั้นก็ไม่น่าจะออกแล้วนะ เออเหรอไม่แน่นะมีเบิ้ล
มีไหมมีไหมคำว่าออกแบบเลขติดกัน
มีค่ะมีค่ะเคยมีสถิติอยู่เคยอ่านอ่านอยู่
พี่ปุ้ยนี่ศึกษา มาทางนี้จริงๆ
เอาส่วนผู้ชายดวงเฮงคนนี้ไม่เห็งได้ยังไงอะ
ถูกลอตเตอรี่หกสิบฉบับ ได้ไปแสนกว่าครับ
ต้องมาแก้บนฮะ พี่วิสันมารุ่งเรืองครับ
อายุห้าสิบสี่ปีเจ้าของร้านเช่าชุดวิวานะครับ
เอาหมูหันมาหกตัวผลไม้หกถาดใหญ่
ไปแก้บนนะครับท้าเวสวรรณ
แล้วก็พระตรีมุรติปางเก้าหน้า

อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
เมื่อวานนี้พี่เข้าไปโอ้โหเอาของมาเยอะจริง
เขาเอาลอตเตอรี่เมื่องวดที่ผ่านมา
ที่ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวสี่สองน่ะ
ฉบับนี่ครับมาโชว์ให้ดูด้วยนะ
แล้วเล่าบอกว่ามาไหว้ขอโชคลาภที่วัดนี่แหละ
หลายครั้งแล้วแล้วเคยถูกรางวัลที่สี่กับรางวัลที่ห้าด้วยนะ

แล้วก็ไม่เคยถูกรางวัลมากมายขนาดนี้มาก่อนเลย

จะได้รับเงินรางวัลมากถึงหนึ่งแสนสองหมื่นบาทครับ
นี่อยู่ในมือพี่เขาแล้วนะครับ
เมื่อได้รับโชคก้อนโตแล้วก็มาแก้บน ตาม สัญญาไว้สิ ก่อน เทิง เล่าให้ ฟังหน่อยสิคะ เห็นถือ ลอตเตอรี่
ก่อนเดินทางกลับไหนก็มาแล้วเนาะ

แล้วก็ถวายพระตรีมรุติปางเก้าหน้าที่บอก
ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยในตอนนี้นะ
ครั้งนี้จะเอาเลขหางประทัดนะครับ
กลับไปด้วยมีไหมมีเลขหางประทัดไหม

เป็นความเชื่อนอกระบบโปรดใช้วิจารณญาณ